ไปดูหุ่นล่ำรวมทั้งมัดกล้ามแน่นๆของนักเพาะกายนะครับ
พวกเขามีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้กล้ามเนื้อนั้นออกมาสวยงามครับ
นาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ ไปดูการแข่งขันเพาะกาย ชิงแชมป์อาเซียน ที่เมืองทองธานี
หันไปมองหุ่นแต่ละคน โอ้โหสมแล้วครับพี่ที่เป็นนักเพาะกายทีมชาติ
แต่ก็อดสงสัยมานานไม่ได้ว่า ผิวเนี่ยทำยังไงมันถึงได้ดำมันวาวสะท้อนไฟแบบนี้
เล่นฮากันขนาดนี้ไม่ต่างจากทาสีบนกำแพงบ้านเลยนะครับ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ